อีกหนึ่งเรื่องอันนี้เป็นเหตุที่ไม่น่าจะเป็นอุบัติเหตุค่ะ

นักท่องเที่ยวชาวจีนไปกินร้านอาหารที่เชียงใหม่

บอกว่า เอ๊ะ พริกไทยดำที่อยู่ในจานเนี่ยมันขี้ดินจะไม่จ่ายเงินค่ะ
คลิปวิดีโอนี้นะคะรวมไปถึงภาพนิ่งอีกหลายภาพ
ถูกเผยแพร่โดยผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อว่าโบกี้บีโก้ค่ะ
ซึ่งเธอเนี่ยก็เป็นเจ้าของร้านอาหารในเชียงใหม่นี่แหละ
กำลังอธิบายถึงราคาอาหารให้กับนักท่องเที่ยวชาวจีนนะคะ
โดยผู้โพสต์เนี่ยก็เขียนเล่าเป็นฉากๆเลย
บอกว่าเคยเห็นแต่นักท่องเที่ยวที่เป็นกรณีกับร้านอื่นๆ
แต่คราวนี้ร้านเราโดนเองซะแล้ว
เล่าเป็นช็อตเลยค่ะบอกว่านักท่องเที่ยวชาวจีนกลุ่มนี้เนี่ย
มากันสามคนพ่อแม่ลูกนะคะ
สั่งอาหารสามอย่างมีแซนวิชราดหน้าข้าวผัดกุ้ง
พนักงานรับออเดอร์ปุ๊บผ่านไปไม่ถึง ห้า นาที
เดินเข้ามาในครัวมาตามว่าเสร็จหรือยังอาหาร
ตอนแรกก็เออโอเคไม่เป็นไรประเด็นนี้ผ่านไปได้เข้าใจได้นะคะ
สักพักหนึ่งเริ่มทานอาหารไปจนครึ่งหนึ่ง
เรียกพนักงานค่ะมาบอกว่าในอาหารเนี่ยมีขี้ดินติดอยู่ติดอยู่ตรงผัก
แต่จริงๆแล้วคือซอสพริกไทยดำนะคะ ค่ะอืม
ก็พยายามอธิบายไปก็ไม่เชื่อนะคะ พนักงานก็เลยอะ
แก้ปัญหาโดยการหยิบผักอันนั้นที่มีซอสพริกไทยดำ

ทีนี้ก็ไม่มีไรรับประทานอาหารต่อย้ำ
ย้ำว่าเกลี้ยงทานอาหารเกลี้ยงทุกจาน
แต่สุดท้ายเรียกมาเก็บเงินก็เรียกพนักงานมาคอมเพลนนะคะ
บอกว่าอาหารเนี่ยมีขี้ดินเฟรนด์ฟรายก็มีขี้ดิน
พนักงานก็พยายามอธิบายไม่ใช่ขี้ดินค่ะ
แต่ว่ามันเป็นออริกาโน่ที่โรยไว้เป็นซอสพริกไทยดำ
สุดท้ายอธิบายอย่างในคลิปค่ะเป็นภาษาอังกฤษกันอยู่นานถกเถียงกัน
บอกว่าไม่จ่ายมีเงินแค่เนี้ยสามร้อยห้าสิบจะจ่ายแค่สามร้อยห้าสิบ
ราคาอาหารทั้งหมดมัน สี่ร้อยสิบ บาท อืม
เถียงไปเถียงมาสุดท้าย อะเจ้าของร้านก็บอกว่าพอละ
ไม่เป็นไรไม่อยากมีปัญหานะคะก็เลยรับมาสามร้อยห้าสิบบาท
คือสุดท้ายก็ประมาณนี้ค่ะว่าเอ๊ะทำไมถึงโวยวายโวยวายแล้วก็ไม่ฟัง
แต่ว่าคลิปนี้นะคะก็มีคนไปชมกว่า สองแสน ครั้ง
ชาวเน็ตส่วนใหญ่ก็ไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวชาวจีนด้วย
ค่ะ แต่ทางร้านอาหารก็ขี้เกียจทะเลาะแล้วเนอะ ไม่อยากมี่ ปัญหาอะ เท่าไหร่ก็ จ่ายมา เออดีกว่า ไม่จ่ายเลย นะ ใช หกสิบ บาทส่วน ต่าง อืม อืม ใช่ ค่ะ ซึ่งเขาก็ออกมาเตือนว่าเออ
มาพูดเนี่ยก็ไม่ได้ติดใจอะไรหรอกแล้วก็ยัง
ยินดีที่จะรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอยู่แต่ว่า
ตัวดีดูไม่มีอะไรแต่ว่ามาโวยวายแบบนี้ก็เตือนไปยังร้านอาหารอื่นๆด้วยเหมือนกันที่อาจจะเจอเหตุการณ์แบบเดียวกันนะคะ
ส่วนหนึ่งก็ไม่เหมารวมนะเพราะว่านักท่อง เที่ยวดีๆยังมีเยอะ ค่ะอืม
ท่องเที่ยวชาวจีนมาบ้านเราเยอะมาก
ทำเรียกว่ารายได้ให้ประเทศเราอันดับหนึ่งเลยเป็น

เพราะฉะนั้นนักเที่ยวที่น่ารักที่เราอาจจะบางทีไม่ได้พูดถึง
มีอยู่เยอะมีอยู่ไปท่องเที่ยวทั่วประเทศไทยนะคะ
แต่ว่าก็มีบางส่วนเหมือนกันที่ต้องออกมานำเสนอเป็นการเตือนกัน